เมื่อวานนี้ได้มีผู้สื่อข่าวถามผมในกรณีของผู้ที่มี
มีข่าวผู้ที่เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายนะครับ
ก็เมื่อวานนี้ได้ให้ คำตอบไปในเชิงของทางด้าน ภาพของกระทรวงสาธารณสุข
แต่วันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่ในฐานะของจิตแพทย์คนหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้ป่วยญาติผู้ที่เสียชีวิต เนื่องจากกรณีของการฆ่าตัวตายทุกๆท่านนะครับ
ผมเองในฐานะจิตแพทย์ก็ มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด ในวิชาชีพของผมด้วยนะครับ
ซึ่งในเรื่องของการเสียชีวิตนี้ทุกเรื่องมีความสำคัญทั้งสิ้น
ในฐานะแพทย์ต้องช่วยทุกคนให้ได้มากที่สุดนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ เราก็จะพยายามนำมาเรียนรู้หาวิธีทางในการช่วยเหลือ
โดยเฉพาะถ้าเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของการที่เป็นโรคทั้งทางกาย
หรือเป็นทางด้านสุขภาพจิต โดยส่วนใหญ่แล้วมีชุดข้อมูลที่บอกว่าจะมีสัญญาณนำมาก่อนนะครับ
ในเรื่องของการป้องกันการฆ่าตัวตายก็เป็นภารกิจที่ทางจิตแพทย์ทุกๆคนต้องพยายามหาหนทางในการช่วยเหลือนะครับ
ผมเองก็มีความ อยู่กับเรื่องพวกนี้มานานก็เข้าใจในความรู้สึก แล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นใจคนกลุ่มนี้ที่เขามีความ บีบคั้นต่างๆ
เขาบอกว่าลักษณะของการที่พยายามทำร้ายตัวเอง หรือเรียก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอย่าไปบอกว่าให้เขาเรียกร้องความสนใจหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ
นั้นการแปลความตรงนี้ผมเข้าใจดี แล้วทุกๆข้อความที่เข้ามา แล้วผมก็เชื่อว่าในฐานะของทางการเป็นโฆ
กของสบคเราก็จะรับฟังทุกเรื่อง
แล้วก็จะนำมาสู่กระบวนการของการช่วยเหลือเยียวยาแก้ไข
ซึ่งก็เป็นกระบวนการอันหนึ่ง ซึ่งทางสบคก็ยึดหลักนี้อยู่
ในนามของตัวผมเองในฐานะที่เป็นจิตแพทย์เข้าใจเรื่องพวกนี้
จะพยายามประกอบทุกๆเรื่องเข้ามา
แล้วก็หาวิถีทางทุกวิถีทางที่จะช่วยคนที่มีความทุกข์ด้านนี้อยู่ด้วย
ให้เข้าสู่กระบวนการของการช่วยเหลือเยียวยาอย่างที่สุดนะครับ
แต่ที่สุดแล้วนะครับในกระบวนการของการดูแลตรงนี้
ในด้านของทางด้านสุขภาพจิตเราจะมีทีมช่วยเหลือเยียวยานะครับ
จะเข้าไปพูดคุยกับญาติ จะเข้าไปร่วมกันในงานศพ
จะเข้าไปพูดคุยกับทางผู้ที่เสียหายทุกๆอย่าง
เพื่อที่จะเก็บข้อมูลกระบวนการและเยียวยาช่วยเหลือ
ตรงนี้ก็ขอท่านได้ให้ความร่วมมือ
แล้วก็ได้ให้ทีมเข้าไปได้ทำหน้าที่
แทน พี่น้องประชาชนคนอื่นๆเพราะว่าการได้ช่วยเหลือเยียวยา
ก็จะเป็นหนทางที่จะทำให้ท่านได้บรรเทาทุกข์ลงไป
แล้วก็เราก็ได้รับทราบปัญหานั้น
และนำมาสู่กระบวนการการ จัดการในภาพกว้างขึ้น
นะครับ ก็ขอนำเรียนว่า
มีแนวทางที่พวกเราจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างไร
ผมจะได้มานำเสนอต่อไปนะครับ